ตั้งแต่เก้าโมงเช้าผู้บริหารซึ่งเป็นตัวแทนของเครือไทยรัฐ
คุณจิตสุภาวัชรพลเป็นตัวแทนในการกดปุ่มเดินเครื่องพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับประวัติศาสตร์นี้ เก้าโมงเช้าจนกระทั่งจวบจนวินาทีปัจจุบันนะครับ ค่ะ
ทุ่มกับอีก สามสิบเจ็ด นาที ผ่านไปแล้วกว่า สิบ ชั่วโมง
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเดินเครื่องพิมพ์การเดินเครื่องการผลิตณขณะนี้เป็นอย่างไร
ติดตามกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
ที่ทำการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับเชิญครับ
ครับคุณพีรวัตรคุณอริยาคุณรสลินและคุณผู้ชมนะครับ
แมนแห่งนี้หรือว่าโรงพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
คุณผู้ชมครับเราเกาะติดมาตั้งแต่เริ่มต้นกดปุ่ม
เดินเครื่องพิมพ์เก้าโมงเช้านี่ทุ่มครึ่งกว่าแล้ว
ร่วมสิบชั่วโมงทุกคนยังคงทำงานกันอยู่ครับ

ซ้ายมือและขวามือของผมยังคงประจำจุดกันอยู่

ปกติแล้วทุกคนทำงานเจ็ดโมงเช้านะครับเลิกสี่โมงเย็น
โมงเช้าและสี่โมงเย็นวันนี้ทำงานเต็มที่ครับ

ทุกคนตอนนี้กำลังตรวจสอบเรื่องของหนังสือพิมพ์อยู่
จากตรวจสอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ

ต้องมีการสุ่มตรวจเอาหนังสือพิมพ์มาตรวจสอบแบบนี้

สีเป็นอย่างไรสมบูรณ์แบบคมชัดหรือเปล่า
อักษรอ่านแล้วเข้าใจไหม

เพื่อให้ผู้ชมนั้นได้นำไปเก็บเอาไว้เป็นที่ลึก
เนื่องจากว่าเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์
แต่ว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของชาติไทยก็ว่าได้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเราพิมพ์ไปแค่สามสิบสองหน้า

แต่ว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเราพิมพ์เต็มนะครับ
ทั้งสองฉบับคือฉบับจริงกับฉบับแทรก
รวมเป็นหกสิบสี่หน้าเต็มรูปแบบ
ซึ่งตอนนี้ณเวลานี้นะครับหนึ่งทุ่มกว่าแล้ว
เกือบทุ่มสี่สิบห้าเราพิมพ์ไปได้ทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านห้าแสนฉบับ
เป้าหมายของเราสามล้านฉบับแน่นอน
จะครบ สาม ล้านฉบับ หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้
ทีมงานของเราทุกคนยังคงทำงานกันอย่างเต็มที่
ไม่ไปไหนครับตอนนี้เครื่องทุกอย่างยังคงเดินไป
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมา

ต้องการจะทำให้ครบสมบูรณ์แบบทั้งสามล้านฉบับ
เพื่อส่งมอบไปยังคุณผู้ชมทั้งประเทศ
แล้วก็ได้กันครบถ้วนเพียงพออย่างแน่นอน

แต่ว่าขั้นตอนของการบรรจุหีบห่อการคัดแยก

ไปติดตามกันต่อกับคุณสุภานีด้านบนชั้น แปด ครับ คุณทัศนัยคุณผู้ชมคะดิฉันยืนอยู่บนชั้น แปด ภายในอาคาร จี โอ แมน ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ท่ามกลางแท่นนับและเรียงขนาดมหึมาเลยทีเดียวนะคะ และถ้ามองไป
ด้านหลังของดิฉันนะคะด้านหลังไกลด้านขวานู้นนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นสายพานค่ะที่ลำเลียงหนังสือพิมพ์
มาจากชั้นสามซึ่งผ่านการพิมพ์เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการตรวจสอบเซ็นเซอร์ว่าได้มาตรฐานแล้วนะคะ
จะมีหนังสือพิมพ์ออกมาจากด้านใน
ซึ่งจุดด้านในนั้นนะคะก็คือจุดที่นับหนังสือพิมพ์ให้ครบหนึ่งร้อยฉบับ
แต่ละมัดนั้นจะมีการวางเรียงไขว้กันนะคะทั้งหมดห้าไขว้ไขว้ละยี่สิบฉบับ
เพื่อให้สมดุลสวยงามนะคะแล้วก็ง่ายต่อการแบ่ง
จากนั้นมาสู่ขั้นตอนที่สำคัญนั่นก็คือขั้นตอนของการวางใบปิดหน้า
ปิดหน้านั้นมีความสำคัญมากทีเดียวนะคะคุยกับเจ้าหน้าที่กันหน่อย
ปิดหน้านี้บอกข้อมูลอะไรบ้างคะ
คือจะจัดส่งไปจังหวัดราชบุรีครับ
ใบปิดหน้านี้จะบอกข้อมูลว่าผู้จัดจำหน่ายนี้อยู่ที่ไหนนะคะ
มีจำนวนเท่าไหร่ที่มีการสั่งซื้อจะทำให้ข้อมูลนั้นถูกต้องแม่นยำมากขึ้น
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเราทำงานกันมาตั้งแต่เก้าโมงแล้ว
ก็ภาคภูมิใจครับ
พอรู้เนื้อหาข้างในว่าเป็นพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ไม่เหนื่อยครับรู้สึกภูมิใจ
ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ในเครือนะคะ
ที่วันนี้ต่างมีความตั้งใจได้เป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะนำหนังสือที่มีคุณภาพที่เรียกว่าเป็นหนังสือแสงสีเสียงสื่อประสม
บอกถึงพระราชกรณียกิจพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ท่านผู้อ่านได้อ่านกันด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ
หลังจากนี้เนี่ยจะนำมัดหนังสือพิมพ์เข้าสู่กระบวนการมัดด้วยเครื่องมัดอัตโนมัติค่ะ
เครื่องมัดนี้ก็จะมัดแบบรัดกลุ่มรอบด้านทีเดียวนะคะ
ก็คือมัดหนึ่งด้าน จากนั้นจะเข้าสู่เครื่องหมุนกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ
แล้วก็มัดรอบอีกด้านหนึ่งกลายเป็นมัดทั้งหมดสี่ด้าน
จากนั้นค่ะมันจะถูกลำเลียงมาที่รางสายพานนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะค่อยเห็นว่าจะมีมัดสายมัดของหนังสือพิมพ์ไหลตามสายพานนี้
ลงไปที่ชั้นล่างผ่านสายพานบนนะคะที่สูงและใหญ่ที่สุดนะคะ
เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกที่ใช้สำหรับโรงพิมพ์หนังสือพิมพ์เลยทีเดียว
นี่จะเป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญก่อนที่มัดหนังสือพิมพ์เหล่านี้
จะไปถึงมือผู้จัดจำหน่ายแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ
สำหรับชาวภาคกลางและกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้
เตรียมซื้อได้เลย ยี่สิบ มกราคมนะคะ
ส่วนชาวเหนือชาวอีสานและชาวใต้อดใจรอกันนิดหน่อยค่ะ
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ มกราคม เริ่มซื้อได้เป็นของฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนผู้ที่เกี่ยวข้องทำงานด้วยใจค่ะ
นี่คือบรรยากาศทั้งหมดในการทำงานของชั้นแปดค่ะคุณทัศนัยคะ
ขอบคุณคุณสุภานีด้วยนะครับก่อติดกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยว่า
เรานั้นทำอะไรกันมาบ้างแล้วก็มีการบันทึกประวัติศาสตร์ร่วมกันอย่างไรบ้าง

พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพบริการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ในขั้นตอนของการเริ่มพิมพ์หนังสือพิมพ์นั้นขั้นตอนสำคัญอันดับแรกคือการลำเลียงกระดาษ
วันนี้ในการพิมพ์หนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ทั้งหมดสามล้านฉบับ
ต้องใช้กระดาษถึง เก้าร้อย ม้วน เก้าร้อย ม้วน ม้วนละหนึ่งตัน น้ำหนักรวม เก้าร้อย ตันนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่านำกระดาษเก้าร้อยม้วนมาเรียงต่อกันจะมีความยาวถึง สองหมื่นห้าพันสองร้อย กิโลเมตร
ซึ่งถือว่ายาวมากซึ่งเราก็ไม่เคยพิมพ์หนังสือพิมพ์ต่อวันมากมายขนาดนี้
ต่อวันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่ง ล้านฉบับบวกลบใช้กระดาษประมาณ สามร้อย ม้วน แต่ว่าครั้งนี้ เก้าร้อย ม้วนทีเดียวครับ
หลังจากมีการโหลดกระดาษเสร็จนะครับใส่เครื่องต่อกระดาษก็จะมีการใส่กระดาษขึ้นมาที่เครื่องพิมพ์ชั้นสามที่ผมอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะพิมพ์หนังสือพิมพ์ แล้วก็แป้นพิมพ์ก็จะหมุนเข้าไปครับ แล้วก็พิมพ์ใส่กระดาษ จนสมบูรณ์พร้อมตามมาตรฐานที่เรามีการกำหนดเอาไว้ทั้งรูปทั้งภาพต่างๆ แล้วก็ตัวอักษร แล้วก็จะออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ที่ส่งให้กับคุณผู้ชมนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราพิมพ์ทั้งหมด สาม ล้านฉบับตอนนี้เราเดินเครื่องไปแล้วประมาณหนึ่งล้านห้าแสนฉบับ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จวันพรุ่งนี้ตอน หกโมงเช้าแล้วก็ส่งไปถึงมือผู้บริโภค
แต่ว่าช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปฟังเสียงของผู้บริหารของไทยรัฐทีวีอีกหนึ่งท่านครับ คือคุณจิตสุภาวัชรพล
กับความรู้สึกที่งานวันนี้สามารถออกมาได้ประสบความสำเร็จ คุณจิตสุภาซาบซึ้งใจปลาบปลื้มใจ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับไปฟังเสียงพร้อมกันครับ

คือความตั้งใจของเราทุกคนในเครือไทยรัฐ อยากจะบอกอะไรถึงทุกๆคนที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับ
ที่กำลัง รอซื้อฉบับนี้อยู่ ก็
มันไม่ใช่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจริงๆไม่ไม่เราไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อเป็นของของเราคนเดียว
มันเป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ของคนไทยทุกคน ของประเทศไทยที่เราตั้งใจจัดทำขึ้น
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การถวายงานครั้งสุดท้ายเพราะว่า
นิก เชื่อว่าทุกคน ลูกทุกคนในแผ่นดินไทย สามารถถวายงานให้พระองค์ท่านได้ตลอดเวลาและตลอดไป
ด้วยการปฏิบัติตัวเป็นคนดีของประเทศ
และจุดนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูหน้าตาของหนังสือพิมพ์ฉบับเต็ม หกสิบสี่ หน้าที่พร้อมส่งไปถึงมือผู้ชม
ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเรามาสุ่มกดแล้วก็ออกมาชมพร้อมกันครับ
หนังสือพิมพ์จะหล่นลงมาที่ช่องนี้นะครับ

นี่คือหนังสือพิมพ์ฉบับเต็ม หกสิบสี่ หน้านะครับที่เราพิมพ์ส่งไปให้กับคุณผู้ชม
ทั้งฉบับเต็มแล้วก็เป็นฉบับที่แทรกมาแบบนี้
นี่คือสองฉบับที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้ครับ
นี่คือหนังสือพิมพ์ฉบับที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ฉบับ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
พร้อมส่งถึงมือคุณผู้ชมทั่วประเทศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมสามารถไปติดตามหาซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปทั่วประเทศครับ
และวันนี้คงต้องลากันไปด้วยภาพความประทับใจนี้